ประเทศไทยมีกลุ่มชาติพันธุ์หรือชนกลุ่มน้อยต่างวัฒนธรรมเช่นชาวเขาเผ่าต่างๆที่ยังคงรักษารูปแบบวัฒนธรรมของตนเช่นกะเหรี่ยงหรือปกากยอแม้จะได้ชื่อว่าเป็นชาวเขา
แต่ก็อยู่ทั้งบนที่สูงและที่ราบเป็นชาวพุทธที่เคร่งครัดไม่ฆ่าช้างป่าเพราะถือเป็นบาปเท่ากับฆ่าพระสงฆ์ไม่ยิงนกเงือกและไม่ตัดโค่นต้นไม้ใหญ่
นอกจากปกากยอ ประเทศไทยยังประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ ม้ง เย้า มูเซอร์ อาข่า ลีซอ มลาบรี ลัวะ ขมุ และยังมีกลุ่มชนเชื้อสายลาวอีกจำนวนมาก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน